คนค่ะเป็นพนักงานขับรถส่งกระดาษดื่มเหล้าด้วยกัน
แต่ดื่มไปดื่มมาพูดไปพูดมามันไม่เข้าหูไง
ขัดแย้งกันนะคะควักปืนออกมายิงกันตายค่ะ
อำเภอเมืองปราจีนบุรีพบศพในแสนสังทองอายุสามสิบสามปีค่ะ
นอนตะแคงฟุบอยู่กับพื้นเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ข้างศพพบสากไม้หนึ่งอันค่ะ
จากการตรวจชนสูตรพลิกศพพบว่าถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่เบ้าตาซ้ายหนึ่งนัด
ส่วนผู้ก่อเหตุยืนรอให้การกับตำรวจยืนรอมอบตัวด้วย
ทราบชื่อนายอัธพลน้อยศรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็พาตำรวจไปเอาปืนที่ซุกซ่อนอยู่ในห้องพักด้วย
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์ลูกซองสั้น
ภายในลำกล้องมีปลอกกระสุนปืนเบอร์เก้าหนึ่งปลอกค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าในแสนสังทองผู้เสียชีวิตและนายอัธพลผู้ก่อเหตุ
เป็นคนขับรถบรรทุกกระดาษของโรงงานแห่งหนึ่งในปราจีนบุรี

เย็นเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งดื่มสุรา
และร้องเพลงกับเพื่อนรวมสามคนอย่างสนุกสนาน
ต่อมาค่ะผู้ก่อเหตุหลังจากเลิกขับรถแล้วก็เข้าที่พักมา
ผู้ตายก็มาต่อว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
จนทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดทะเลาะวิวาดกัน
เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็จับแยกกันนะเข้าห้องพักไป
แต่เรื่องมันไม่จบค่ะไม่ยอมเลิกรากัน
ผู้ตายเปิดประตูถือสากออกมาท้าทายนะคะ
ผู้ก่อเหตุผู้ก่อเหตุก็เลยกลับเข้าไปในห้อง
แล้วก็หยิบปืนออกมายิงใส่เลยค่ะ
แล้วผมก็วิ่งมาห้อง
วิ่งมาห้องก็มาเอาปืน
แต่ทุกคนขังขังเขาไว้ในห้องหมดแล้ว
แล้วเขาพังประตูออกมามันทำท่าผมไม่ได้อะพี่

คือว่าระงับไว้ไงระงับลม
ไม่ให้ไม่ให้ก่อเหตุอ่าใช่ไม่ให้ก่อเหตุ
ไว้ แล้วเขาออกมาได้ไง เขาถีบออกมา
ติออกมาผมก็ไม่รู้ว่าผมเห็นอะไรไม่รู้อะ
จะเอาใส่ผมอะผมก็ใส่เลยแค่นั้นแหละ
ส่วนข้อหาของนายอัธพลผู้ก่อเหตุ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และใช้อาวุธปืนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ